ต่อให้เป็นวันหยุดแบบนี้ออกไปรับลมหนาวกันหรือยัง

อุณหภูมิทั่วไทยเนี่ยจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสในสัปดาห์นี้ครับ
ส่วนช่วงนี้โอ้โหบอลโลกจะถึงนัดชิงแล้วนะ
อย่าลุ้นมากเกินไปจนนอนน้อยนะคุณผู้ชม
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
หนาวแน่หนาวแล้วเริ่มตั้งแต่เช้านี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมฮะ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรว่า
ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง
ที่แผ่ปกคลุมลาวและเวียดนามได้แผ่มาแล้วนะ
และจะแผ่ไปภาคเหนือภาคกลางและตะวันออก
จะทำให้ไทยตอนบนอุณหภูมิลดลงครับมีลมแรงอากาศเย็นลง
โดยภาคเหนือมีอากาศเย็นตอนเช้าฝนตกเล็กน้อย
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาครับ
ส่วนอุณหภูมิยอดดอยอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า องศา
ภาคอีสานอุณหภูมิลดลง สองถึงสาม องศา
ต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงสิบเก้า องศาครับ
บนยอดภูเราเป็นยังไงต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศา
ส่วนภาคกลางอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาครับ
ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา
ชาวกรุงเทพเองสัมผัสได้หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาครับ
เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยอย่าหาทำ
หลังจากมีเพจออกมาโพสต์ขายธนบัตรปลอม
ซึ่งพบว่าเป็นเพจหลอกลวงผู้ซื้อให้โอนเงิน
ประสานเพื่อปิดเพจดังกล่าวแล้วครับ
แล้วก็เตือนด้วยนะใครที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายธนบัตรปลอม
หรือว่าไปเปิดเพจขายธนบัตรปลอมเนี่ย
มีความผิดตามกฎหมายอาญาครับ

หรือจำคุกตั้งแต่ สิบ ปีถึง ยี่สิบ ปี
และปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สี่แสน บาทโอ้โทษหนัก
ส่วนผู้ที่ใช้ล่ะเป็นยังไงผู้ใช้ธนบัตรปลอมต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบห้าปี
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สามแสน บาทครับ
ใครไปเจอเพจหลอกลวงแบบนี้ชักชวนให้ลงทุนในธนบัตรปลอมเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
สามารถแจ้งสายด่วนกระทรวงดิจิทัลได้นะครับหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งสองครับ